คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อนะคะ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลายคนอาจจะจำได้ดูข่าวกันไปแล้ว กรณีเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้า หนี้อะค่ะ ที่ไปทวงหนี้ลูกหนี้โหดอะนะคะ ลูกน้องเนี่ยไปใช้ปืนจี้หัวลูกหนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ล่าสุดมอบตัวแล้วนะคะ และเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยครับ
คลิปค่อนข้างชุลมุนนะคะครับ
แต่ก็พอจับเหตุการณ์ได้บ้าง
ว่าเป็นเหตุเรื่องของการทวงหนี้กัน
บางมุมเนี่ยก็แบบกล้องตกลงไปนะคะ
แต่ก็จับเสียงเอาไว้ได้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น
คลิปนี้นายสายชนอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาเป็นชาวบ้านอยู่ที่หมู่สามในตำบลสิชนอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นผู้เสียหายนำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
โดยเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เขาบอกว่าถูกเจ้าหนี้เงินกู้รายหนึ่งอยู่ที่อำเภอศรีชน
บุกมาที่บ้านมากับลูกน้อง
บังคับข่มขู่ทำร้ายร่างกายบีบคอและใช้ปืนจี้ที่ศีรษะ
นอกจากนี้ยังทำร้ายลูกสาวด้วย
เขาไปแจ้งความผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว

ยังคงถูกเจ้าหนี้รายนี้ข่มขู่เอาชีวิตทั้งครอบครัว

เอาล่ะไปถามตำรวจเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ราชไปจับกุมเจ้าหนี้โหดรายนี้นะคะ โดยชื่อว่าเจจี้ค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปี
รับสารภาพว่าไปทวงหนี้แล้วก็มีปากเสียงกันจริง
เพราะโมโหที่ทวงหนี้แล้วบอกไม่มีจ่าย
แต่ไม่ได้ใช้อาวุธปืนข่มขู่ตามที่ถูกกล่าวหา
ก็คือเจ๊คนนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเจ๊เขายังอธิบายนะบอก

เขาก็ทำมาหากินขายของในตลาดเหมือนกัน
แต่จะมีคนชอบมายืมเงินเจ๊เขา

แต่ไอ้วันที่เกิดเรื่องตามคลิปด้านขวาของหน้าจอเนี่ยครับ

ก็ลูกสาวของผู้ชายที่มายืมเงิน
คือพูดจาเหมือนไม่มีสัมมาคารวะกระโชคโคกห้ากใส่เจ๊

แล้วคนที่ไปด้วยผู้ชายคนนั้นเนี่ย

เขามากินหมูปิ้งมาซื้อลูกชิ้นเสร็จปั๊บ
เขาบอกว่าอ้าวเจ๊จะไปไหนอะเห็นเจ๊กำลังเตรียมจะออกไปข้างนอกเจ๊จะไปเก็บเงินเขาก็เลยขอไปเป็นเพื่อนไปช่วยเจ๊ไม่ใช่ลูกน้อง
ชี้แจงแบบนี้ก่อนหน้านี้ ฮะ อืม อ๋อ ไม่ใช่ลูกน้องใช่ไหมแต่ ว่านายสมหมายหรือว่านายบอยอายุสามสิบปีนะคะ
ที่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นลูกน้องเจ้าหนี้โหด
แล้วก็ไปทวงหนี้กันวันเกิดเหตุเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็คือนายคนนี้นะคะ
แล้วก็รับสารภาพด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปทวงหนี้กันจริงๆแต่ว่าไม่ได้พกพาปืนไปด้วย
ตอนนั้นเนี่ยชุนละมุนอยู่เห็นว่าเจ๊จี้กับลูกสาวของลูกหนี้ทะเลาะกัน
แล้วนายสายชนก็ทำท่าจะวิ่งเข้าไปทำร้ายเจ๊ก็เลยผลักอกเท่านั้นเองค่ะ
สุดท้ายเนี่ยถูกตั้งข้อหาหลายข้อหาเลยนะคะทั้งร่วมกันทวงหนี้
ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายร่วมกันบุกรุกเคหสถานนะคะ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะด้วย
เอาละ คดีทั้งหมดนี้ข้อหาทั้งหมดนี้ตำรวจก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โดยไม่ให้ประกันตัวและจะส่งสารวันพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ